หนุ่มชินชินวุฒินะคะเขามาบุกบันเทิงไทยรัฐของเราแบบนี้

โอ้โหเพียบเลยมาพร้อม

ซึ่งหนุ่มชินเนี่ยบอกว่าทั้งชีวิตเนี่ยนะ

ใช่แต่ที่เหลือไปเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยเคยไป
ซึ่งการทำงานครั้งนี้เนี่ยได้ประสบการณ์ใหม่ด้วยนะคะ
เพราะว่านอกจากจะได้ถ่ายทำในสถานที่จริงแล้ว
ตัวนักแสดงที่เป็นสาวก็ยังทำงานอยู่ที่นั่นจริงด้วย

ก็เลยอยากจะฝากให้แฟนเนี่ยติดตามชมผลงานกันด้วยนะคะ
รับรองว่ามุมมองของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน
ผมพูดเลยนะชีวิตนี้นะผมเคยไปเที่ยวเราแค่สองครั้ง

เราพยายามจะเล่าเรื่องอีกมุมมองหนึ่ง

แล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าตั้งใจดูจริงเราจะเปลี่ยนมุมมองอะไรหลายอย่าง
มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เราอย่าไปปิดกั้นเพราะความคิดของตัวเอง
อันนี้ฉันชอบพี่ชินบอกว่าอย่าไปปิดกั้นจากความคิดของตัวเอง
เพราะฉะนั้นแล้วเปิดใจดูแล้วกันว่าสำหรับซีรีส์เรื่องนี้จะออกมาในรูปแบบไหน
ตกใจนึกว่าใบตองบอกว่าเปิดใจให้ผู้ชายไปเที่ยวเรา เรา โอ๊ย